ก่อนเกมการแข่งขันจะต้องพูดเป็น
ทัดดาวนะครับก็จดโพยคำพูดใส่ลงไปในกระดาษเลยครับตามภาพที่เห็นแล้วก็อ่านตาม
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับ

เข้ากับเพื่อร่วมทีมความหมายก็คือ
เต็มที่สนุกกับเกมในวันนี้แล้วก็จะสู้ไปด้วยกันเพื่อชัยชนะนะครับ